เพื่อนๆพี่น้องข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผม ได้มีการสื่อสาร ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ออกไป ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจกับ เพื่อนร่วมงานของผมทุกคนในกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะ คุณหมอ พยาบาลและผู้ที่
ให้การดูแลรักษาผู้ป่วย ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหรือเจตนาที่จะตำหนิใครเลย ผมมีแต่ความชื่นชมมีความศรัทธาและเคารพในสิ่งที่ ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติอยู่ซึ่งเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมาก วันนี้ผมอาจจะมีความกดดันแล้วก็ไม่ทันได้ฟังคำถามให้ดีแล้วไปตอบ คนละเรื่องกับคำถาม
ผม ได้รับรายงานว่ามีแพทย์ที่ ติดเชื้อ สามสี่ คน
ซึ่ง เมื่อผมทราบว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้ติดเชื้อจากการ ให้การดูแลรักษาคนไข้
ผมก็ต้องการจะสื่อสารว่า
พวกเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากในการให้การดูแล คนไข้ โควิด
เพราะฉะนั้นเราจะป่วยไม่ได้เราจะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่าง
ให้มีความปลอดภัยเพื่อที่เราจะได้รักษาคนไข้ได้
ผมมีความห่วงใย ในสุขภาพของหมอและพยาบาลครับ
เพราะท่านคือมือไม้แขนขาของกระทรวงสาธารณสุข
ในการที่จะทำงานปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จ
สิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการจัดหาอุปกรณ์ทุกชนิด
ที่จะก่อให้เกิดความปลอดภัย ปลอดจากการติดเชื้อ
เวลาท่านทำงาน ผมให้คำยืนยันครับว่า
ทุกเวลาทุกนาทีที่ผมได้พบหรือมีโอกาสพูดกับคนที่สามารถจัดหาอุปกรณ์
มาเพื่อ เสริมกับชุดปลอดเชื้อนี้ผมใช้เวลาทั้งหมดกับการนี้ครับ
เพราะว่าผมมีความเป็นห่วง พวกท่านทุกคน
วันนี้ถ้าผมสื่อสารไม่ดี ผมต้องขออภัยจริงๆ
ผมอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารในช่วงนี้เพราะว่าความกดดันก็เยอะนะครับ
จะพยายามปรับปรุงตัวเอง ให้ ชัดเจนยิ่งกว่านี้
ขอให้ท่านได้มั่นใจครับว่าผมมีความเป็นห่วงพวกท่านทุกคน
และผมต้องการให้พวกท่านประสบความสำเร็จ เราชนะโรคโควิดด้วยกัน
ผมถือโอกาสนี้นะครับ
พูดว่าผมเสียใจในสิ่งที่ผมสื่อสารไม่ผ่าน
แต่ผมจะปรับปรุงตัวแล้วก็ ขอให้ท่านได้ให้โอกาสผม
ขอให้มั่นใจว่าผมไม่มีเจตนาร้ายใดๆกับพวกท่านเลย
มีแต่ความรักความห่วงใย ขอให้มั่นใจครับ